นี่คุณผู้ชมค่ะดิฉันถึงเวลาแล้วล่ะค่ะ
ซึ่งเดบิวต์เป็นศิลปินเต็มตัวแล้วล่ะค่ะ
แต่เห็นร้องผิดร้องถูกแบบนี้อย่าประมาทนะคะ

เพราะว่าล่าสุดฉันไปเจอกับคุณโดมจรุวัฒน์เจ้าของค่ายแล้วนะคะ
เรียกว่าฝากเนื้อฝากตัวอีกแล้วค่ะ
ความปังคือวันที่พี่เจอเนี่ยบอสโดมเขาไปเฝ้าลูกสาวเขาน้องพี่มา สาวพิกซี่
ซึ่งพี่แจ๊กรีนร้องไปเมื่อสักครู่นี้น้องนัทก็เต้นเนี่ยน้องนัทก็เต้น

ใช่นะคะแล้วก็ไม่เสียความเป็นเจ้าของค่ายโดมค่ะ
เลยขอโชว์ท่าเต้นพร้อมกับลูกสาวไปเลยค่ะ
ภาพประกอบ เออนะคะ
น้องนัทนะคะผู้สื่อข่าวของเราก็เต้นด้วยค่ะ

จะแบบว่าเต้นเป๊ะเท่าเขาหรือเปล่า

ใช่ ถ้าใครสะดุดล้มก็คือว่า

พี่แจ๊กกะรีนอยากไปสมัครค่ายฤทธิ์เนี่ยทำไง?
ก็มาเลยมาเต้นให้ดูก่อนหนึ่งที

เราควรจะต้องใช้เวลาฝึกเท่าไหร่
แล้วก็ไปขึ้นมังกรอ่า อ่า

พี่แจ๊คขอท่านี้หน่อยที่แบบรูปไลค์
คืออย่างนี้เขาเต้นเป็นแบบท่าใช่ไหม
แต่เราเหมือนอะไรรู้ไหมคะ เหมือนเมาเรืออะไรคะ

ความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่น

ไม่ใช่ เหมือนน้องเขางานเยอะไงเขามีสามคนเธอเตรียมตัวเลยเหรอ

หมายถึงก็ไปขอเข้าค่ายกับพี่อะไรพี่เอกชัยก็แล้วไม่ได้คุณสลาก็ไม่ได้

เอาล่ะให้แจ๊กกะลินพัก